หลังจากที่หลายเดือนที่ผ่านมาฝนตกหนักในหลายพื้น
ที่ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติเพิ่มสูงขึ้น
สิ่งที่ตามมาคือปลาเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกัน
ทำให้เกษตรกรโดยเฉพาะผู้ที่เลี้ยงปลานี่เขาก็ดีใจกันนะคะ
บรรยากาศตลาดปลาในจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้คึกคัก
เงินหมุนเวียนต่อวันนะคะเป็นล้านบาทเลยค่ะ
ส่วนที่ตำรวจภูทรท่าช้างนะคะจังหวัดสิงห์บุรี
รวมกับกลุ่มเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังเป็นอาชีพเสริม
ช่วงนี้น้ำในหลายพื้นที่ก็สูงขึ้นนะคะ
อยากจะหยิบจับทำอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาก็ทำได้ง่ายขึ้นนะคะ
ภาพที่เห็นนี่เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจภูธรท่าช้างนะคะ
ซึ่งอยู่ริมน้ำค่ะก็ได้ปรับใช้ชีวิตริมแม่น้ำน้อย
เลี้ยงปลาทับทิมในกระชังสี่กระชังด้วยกัน
เพื่อให้ตำรวจได้ใช้เวลาว่างจากการทำงานมาดูแลกระชังปลานะคะ
โดยพันตำรวจเอกณรงค์ชนะภัยกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าช้างบอกว่า
นี่เป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชานะคะ
สนับสนุนให้ตำรวจชั้นผู้น้อยได้มีอาชีพเสริมเลี้ยงครอบครัวยามว่าง
จากการปฏิบัติหน้าที่
ก่อนหน้านี้มีการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องในเช้าสดใสนะคะ
สำหรับสถานีตำรวจต่างๆ ที่นำโครงการเกี่ยวกับการเกษตร ครับ
มาไว้ข้างสถานีตำรวจมีการปลูกข้าวไปด้วยก่อนหน้านี้

ตามสพต่างสถานีตำรวจภูทรเนี่ย

ค่ะสำหรับการนำร่องในครั้งนี้
ได้นำปลาทับทิมมาเลี้ยงก่อนเพราะว่าเลี้ยงง่ายนะคะ

ส่วนระยะเวลาในการเลี้ยงก็ประมาณ สาม เดือน
สามารถสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่
และก็นำผลกำไรเป็นทุนอาหารกลางวัน
นำไปปรับใช้ในการทำอาชีพเสริม
เพื่อสร้างรายได้ลดรายจ่ายในครอบครัวของตำรวจต่อไปนะคะ

ตลาดริมถนนบริเวณแยกทาง บ้านหนองวิมานเหนือ
ตำบลกระเบื้องอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เป็นแหล่งซื้อขายปลานาปลาน้ำจืดของจังหวัดนี้
ในแต่ละวันจะมีปลาน้ำจืดชนิดต่างที่ชาวบ้านจับมาจากบ่อน้ำ
แล้วก็สระน้ำตามทุ่งนามาซื้อขายวันละ
โอ้โหหลายพันกิโลกรัมแบบนี้เลยนะคะครับ
ซึ่งโดยเฉพาะปลาไหลนา
ตลาดแห่งนี้จะได้รับความนิยมจากผู้ที่เดินทางไปมา
แล้วก็แวะซื้อหากันทำให้มีเงินหมุนเวียน หนึ่งล้านบาทต่อวัน

ปลาบอกว่าที่ร้านมีทั้งปลาตากแห้งและปลาสด
ปลาตากแห้งจะมีปลาปีไก่ปลาซิลแก้ว
ปลาช่อนปลาดุกแดดเดียวปลาหลดปลาเขียด
ขายเป็นจานแบบนี้จานละหนึ่งร้อยบาท
แต่ละวันขายได้ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อวัน

คือจับมาสดขายก็มี
นำมาแปรรูปทำเป็นปลาแดดเดียวแบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มี
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีคนซื้อก็ทานสด
และบางทีก็อยากจะซื้อกลับไปเก็บไว้ทานหลายๆวันก็มีนะคะ
ที่ตลาดแห่งนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาซื้อปลาที่นี่มีทั้งประชาชนทั่วไป ที่ไปซื้อฝากญาติพี่น้องรวมทั้งบริโภคเองในครัวเรือนนะคะ แล้วก็พ่อค้าแม ครับ
จากต่างจังหวัดในแถบภาคอีสานนี่แหละ
รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าปลาน้ำจืดจากตลาดไทย

มาซื้อครั้งละจำนวนมากเพื่อเอาไปขายต่อตามตลาดต่าง

รถเร่ที่มาซื้อปลานะคะนำไปเร่ขายให้กับผู้บริโภคในหมู่บ้านต่างๆอีกด้วย

คือมีปลาเยอะจนเหมือนเป็นตลาดขายส่งปลาไปเลย